เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นปลาระเบิดใส่ร้านค้า

เข้าใจผิดคิดว่าลูกค้าของร้านค้านี้เป็นคู่อริ

ไอ้เหี้ยติดแก๊สก่อน อะไรของกูวะ โดนไหน โอ้ยเฮ้ยโดนไอ้ออย โอ้

ใช่ครับโยน มาแบบนี้แล้วไม่ได้ใช่ลูกเดียวนะพี่ฝนอย่างที่ เห็น โอ๊ย โอ๊ย

กล้องวงจรปิดของร้านขายนมในพื้นที่หมู่บ้านทานทอง
หนึ่งซอยวัดลาดประดุกจังหวัดนนทบุรี

ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นปลาระเบิดเข้ามาในร้าน
เสียงมันดังสนั่นเลยแล้วดูสิครับ

มีคนเจ็บเท่าที่ได้ยินได้ดูนะ
ลองสังเกตลองฟังดูนะ
ในคลิปนี้มีคนตะโกนบอกว่า

อยนี่คือเจ้าของร้านถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดช่วงเวลาสักสี่ทุ่ม
ของเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
ไปถามคนที่เจ็บแล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วย

คุณออยเขาก็เล่าให้เราฟังว่า
วันเกิดเหตุเธอนัดลูกค้ามารับไอแพดที่บ้าน
ก็เปิดเป็นร้านขายนมตรงนี้

เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์แว้นกันไปแว้นกันมา
นี่นี่ช่วงนี้มากันเป็นสิบคันแล้ว
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็เธอไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยใช่ไหมล่ะ
แต่อย่างนี้ครับอยู่ไอ้กลุ่มวัยรุ่นนั้นมันขับย้อนกลับมา
แล้วมาปลาระเบิดใส่ที่หน้าร้านของเธอตอนแรกสามลูก
เรื่องของเรื่องกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นคิดว่า
ลูกค้าของเธอน่ะเป็นคู่อาริ

อารมณ์คิดว่าเป็นนักศึกษานักเรียนของสถาบันสถาบันหนึ่งแน่

เธอตะโกนไปแล้วนะคุณออยบอกโอ๊ยจะบ้าแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่นักลงนักเรียนช่างอะไรพวกนั้น
แต่ไอ้กลุ่มนั้นน่ะไม่ฟังเลย

เมื่อกี้เหมือนได้ยินแค่เหมือนแค่สี่ลูก
นั่นไง ไม่ดูหูแล้วลูกใหญ่ๆทั้งนั้นที่โยนมาครับแปดเลยเหรอ
ตัวเธอแล้วก็เพื่อนรวมลูกค้าหกคน
วิ่งหนีตายกันให้วุ่นตามที่เห็นในภาพแหละครับ

ก็ต้องชื่นชมคุณตำรวจนะเขาก็จัดการเร็วนะ
เพราะว่าผู้เสียหายเขารีบขับรถออกไป
เพื่อที่จะไปหาผู้ก่อเหตุก่อน
ไปถ่ายคลิปนี่เห็นไหมยังเจอผู้ก่อเหตุ

ยังมารวมตัวกันอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
แถวหน้าปากซอยตรงนั้น อย่างนี้ถ่ายคลิปเอาไว้ก่อน ค่ะ
แล้วรีบพากันไปแจ้งความที่สภบางบัวทอง
ตำรวจเขาก็ดำเนินการเร็วตำรวจได้เรียกสอบสวนนะครับ
แล้วก็ทำการไก่เกลี่ยกับผู้ปกครองของเยาวชนทั้งสามคน
ที่ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุเจอแค่สามคนเองเหรอ
โอ้โหเราเห็นเป็นฝูงเลยนะ
แต่อย่างนี้ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะ
เพราะว่าจะนัดเจรจากันอีกครั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ

แค่เห็นเสื้อช็อปก็คิดว่าเป็นคู่อริกันแล้ว
แล้วฝนอยากรู้จังค่ะว่าระเบิดนี้มันหาซื้อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ?

โอ้โหแล้วเนี่ยมันมาทำร้ายร่างกายกันแบบนี้
เสียชื่อสถาบันนะผมว่าเด็กช่างดีเขามีเยอะแยะ

ตั้งใจเรียนดีกว่านะคะ